คุณผู้ชมครับก็เป็นความรุนแรงในครอบครัวที่เกิดขึ้น

แล้วก็ทำให้มีผู้ที่ถูกทำร้ายนะครับ
ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเป็น อดีตสามีนะครับ

แต่ว่าหึงฮะเอามีดมาปาดคอเขาสาหัสแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
นายสถาพรปัญโยภาษอายุยี่สิบเจ็ดปี
สุดท้ายแล้วถูกตำรวจสพแม่ปิงที่จังหวัดเชียงใหม่จับได้นะครับ
หลังจากใช้มีดปาดคอนางบัวหอมจันมูอายุยี่สิบสี่ปี

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักในพื้นที่หมู่หกตำบลฟ้าห้าม

นายสถาพรคนนี้ขี่จักรยานยนต์หนีไปนะ ค่ะ
จากหมู่หกตำบลฟ้าห้าม
ขี่ไปถึงสะพานป่าตัน

ปล่อยจักรยานยนต์พุ่งลงน้ำไปเลย
แล้วตัวเองก็วิ่งหนีนะครับ
แต่ตำรวจก็ตามจับตัวจนได้นะครับ

จักรยานยนต์ก็พังยับเยิน

ผู้ต้องหาอ้างว่าเมาเหล้า
เขาไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายภรรยาขนาดนั้น

แล้วก็เป็นการกระทบกระทั่งกันเฉย

แต่เอามีดปาดคอแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกอะ
เขาเคยทำมาแล้วด้วยครั้งหนึ่งอะ อ่าฟังดูนะครับ
มาได้ฟันเมียผมมาได้แทงเมีย เมา คือทะเลาะกันแน่นอน

มีคนเห็นหลายคนอยู่แต่

ก็คือว่ามันคือว่ามัน
ถ้าแทงเจ๊อะพี่ตายแล้ว

ชาวบ้านวันนี้ก็มาดูเยอะแยะนะฮะ

ไม่ทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเลย
ก็เลยทะเลาะมีปากเสียงกับภรรยาบ่อย

นายสถาพรก็เลยใช้มีดมาปาดคอเลยนะครับ

ลูกสาวก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ

บอกว่านายสถาพร

เพราะทราบว่าภรรยา

แต่เมื่อคืนนี้ไม่ใช่ครั้งแรก

ก่อนหน้านี้ก็มาปาดคอเขาแล้วนะครับ

จัดเจ้าหน้าที่มาเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด
เกรงว่าจะคิดสั้น

นะฮะก็ถูกดำเนินคดีแน่นอนนะครับ
แบบนี้สองครั้งแล้วอะนะ

จะไปมีใครหรือไม่มีใครมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา

เมาอย่างเดียวฝ่ายหญิงก็เลิกสิ